สำหรับราคาทองคำตอนนี้นะคะมากกว่า สองหมื่น บาทแล้วนะคะ
ก็ทำให้มีการเสนอหรือว่าประมูลขายนะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยบอกว่า
จะสามารถซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทเรื่องนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าล่าสุดนั้นตำรวจกองปราบรามสามารถไปจับกลุ่มนะครับ
เป็นสองสามีภรรยาครับไปหลอกลวงประมูลทองคำผ่านทางเฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งมีผู้เสียหายหลายร้อยรายนะครับเสียเงินตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักหมื่นบาท
รวมความเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
นางสาววาสนากัญเชียงและนายลำพูนพยุงสองสามีภรรยาเป็นชาวจังหวัดลบบุรีนะครับ
ถูกตำรวจกองปราบรามติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
หลังมีผู้เสียหายหลายรายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลทั้งสอง
ว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงให้ร่วมกันประมูลทองคำผ่านทางเฟซบุ๊ก
แต่สุดท้ายไม่ได้ทองคำจริงอย่างที่แอบอ้างเอาไว้นะครับ
นางสาวสสิทรศรีสุขอายการหนึ่งในผู้เสียหายจากจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่า
และได้รับทองคำจริงตามประมูลซึ่งเป็นทองคำแท้ด้วย
ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดที่เคยร่วมประมูลแต่ว่ากลับไม่ได้ทองคำ
และหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีก็พบว่ามีผู้เสียหายรายอื่นนะครับ
หลายรายด้วยที่ถูกหลอกแล้วก็แจ้งความด้วยเช่นกันครับ
ขณะที่ผู้ต้องหาก็อ้างว่าเป็นการประมูลเปิดประมูลจริง
โดยเรียนรู้วิธีการประมูลมาจากสื่อออนไลน์แล้วก็ทำทุกวันครับ
มีเงินทุนหมุนเวียนหลายหมื่นบาททองคำก็ซื้อของจริงมาแล้วก็ให้ผู้ประมูลจริงนะครับ
แต่ว่าระยะหลังนั้นเกิดภาวะการขาดทุนทำให้ไม่สามารถส่งทองให้กับผู้ร่วมประมูลได้ครบทุกคน
ผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นมีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาครับ
ซึ่งเคยมีผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์เอาไว้ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ร่วมประมูลทองคำแปดสิบหกรายจากทั่วประเทศราคาประมูลนะครับ
และจากการตรวจสอบประวัติอาทยากรพบว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนมีหมายจับในพื้นที่
สองพื้นที่คือจังหวัดประจวบคิริขันแล้วก็นครสวรรค์ครับ
ในลักษณะคดีเดียวกันกับที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีครับ